ข่าวแรกก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับคุณซูซี่ด้วย

เพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แต่พาดหัวเนี่ยคือแม่มะลินะคะ
หลายคนสงสัยคือคุณซูซี่เนี่ยรับบทบาทเป็นแม่มะลินะคะ
ในละครดังบุเภสันนิวาสค่ะ

ก็อย่างที่ได้ได้นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
คือแฟนเขาเป็นฝรั่งตามที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ

เพราะว่าได้มีคนพยายามสอบถาม
คุณซูซี่ก็ยังไม่รับโทรศัพท์นะคะ
ส่วนผู้จัดการเองก็ยังไม่ทราบเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าเท่าที่ถามถามเพื่อนเพื่อนพ้องในวงการก็แสดงความเสียใจส่วนตัวนะคะ

ทางด้านพี่หน่องอรุโนชาซึ่งเป็นผู้จัดละครบุเภสันนิวาส

ก็บอกว่าถ้าเขาจะจัดงานศพอะไรยังไงก็ตามแต่นะคะ
ก็จะแสดงความเสียใจนะคะแล้วก็จะไปร่วมงานแน่นอนนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ซูซี่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นทหารนะคะจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มาปักหลักถิ่นฐานอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ก็จะทำฟิตเนสกับซูซี่ด้วยแต่ปรากฏว่าก็เกิดข่าวร้ายกันก่อนนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วย

ตอนนี้เธออาจจะยังไม่พร้อมตอบคำถามอะไรนะคะ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปคาดคันเธอในโลกโซเชียลส่วนตัวของเธอ
เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้เธอเยอะให้เธอผ่านเรื่องราว
แล้วก็ช่วงเวลาที่ร้ายแบบนี้ไปได้ ใช่นะคะ